คุณผู้ชมดูเรื่องของรถบรรทุกเมื่อสักครู่นี้เกิดอุบัติเหตุ
อันนี้ก็เป็นรถบรรทุกเหมือนกัน
แต่เขาบรรทุกบางสิ่งบางอย่างมาแล้วมันหล่นลงมาแบบเทกระจาด

ข้างหน้ากูเลยค่ะกูว่าแล้ว โอ้โห เนี่ย ภาพแบบเนี้ยนี่แหละค่ะ คือเข้าไปโพสต์เอาไว้นะคะใน ติ๊กต็อก แล้วปรากฏว่าคนที่ประสบเหตุ คุณผู้ชมพูดได้คำเดียวเลย
ขออภัยคุณผู้ชมนะคะเขาบอกเลย

เอาจริงเขาคงเห็นแล้วตามรถเนี่ยบรรทุกคันนี้มาด้านหลัง
เห็นมาตลอดทางแล้วว่าไอ้อิดบล็อกอันนี้มันเอียงกระเท่เร่แบบนั้น
เฮ้ยแล้วพอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป
ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ตำหนิวิพากษ์วิจารณ์รถบรรทุกคันนี้กันสนั่นเลยนะคะ
หนึ่งคือการที่คุณบรรทุกอิดบล็อกมาแบบนี้คุณมีเครื่องป้องกันหรือไม่
คุณมีอะไรรัดครอบมันไว้หรือเปล่า
แล้วมันควรจะมีอะไรที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นลูกกลง
หรืออะไรรัดมันเอาไว้มาเพื่อไม่ให้มันหล่นลงมาแบบนี้
สิ่งที่เราเห็นในภาพคุณผู้ชมลองมองใกล้มองดี
มันมีลักษณะคล้ายเหมือนเป็นแค่พลาสติก หุ้มอยู่แค่นั้น
ฉะนั้นเนี่ยพอมันเริ่มเอนเอ็นเอ็นพลาสติกมีสิทธิ์ขาดได้แล้วอิฐบล็อกหล่นลงมาแบบนั้น
อันนี้ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่ไม่ได้มีรถคันอื่นที่มาทางด้านซ้ายของรถบรรทุกคันนี้
หรือมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถเล็กถ้าไม่อย่างนั้นอาจเกิดกลายเป็นเหตุสลดก็ได้ค่ะ
อย่างที่บอกโอ้โหชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ

โชคดีนะครับว่าหยุดรถได้ทันแต่ว่าเหตุการณ์นี้กว่าจะ